ทุกผู้ชมครับมาดูเรื่องวุ่นของคนที่อยู่ห้องเช่ากันหน่อยนะฮะ
ชั้นบนกับชั้นล่างห้องตรงกันพอดี แล้วสองห้องนี้มีปัญหากันมาตลอด
ไม่ถูกกัน เรื่องเสียงดัง ชั้น บนกับ ชั้นล่าง ค่ะ แทงอะเขา ขู่ว่า
เสียงมันดังขึ้นข้างบนข้างล่าง สุดท้ายแทงกันเจ็บนะฮะ
นี่ฮะ ชั้นบนชั้นล่างใครแทงใครเดี๋ยวดูนะฮะ
นี่เหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงค่ำวันนี้นี่เองนะครับสพพานทองมาตรวจสอบที่เกิดเหตุนะฮะนี่
แผลที่โดนแทงเห็นไหม ฝ่ายที่ถูกแทง
โอ้โหนี่ฮะ ห้องเช่าตรงนี้อยู่ที่พื้นที่ตำบลหนองตำลึงนะครับ
ที่จังหวัดชนบุรีนะฮะที่อำเภอพานทอง
คนเจ็บชื่อนายฉัดพงศรีแก้วอายุยี่สิบแปดปี
นี่บาดแผลที่ถูกแทงเข้าชายโครงซ้ายหนึ่งแผล
แต่โชคดีนะครับไม่โดนจุดสำคัญ
บาดเจ็บทำแผลปฐมพยาบาลแล้วก็ยังพอให้การได้
คนเจ็บบอกว่าเช่าห้องอยู่ที่นี่ คุณฉัดพงศ์เนี่ยอยู่ชั้นสอง
ส่วนคนที่แทงเขาหนีไปแล้ว ชื่อสมบูรณ์ป้านภูมิอายุสามสิบหกอยู่ชั้นล่าง
ซึ่งห้องของคนเจ็บกับคนก่อเหตุอยู่ตรงกันชั้นบนกับชั้นล่าง
ทีนี้ก่อนหน้านี้เนี่ยฉัดพงศ์เขาบอกว่าผมกับนายสมบูรณ์คนก่อเหตุ
ความจริงก็มีปัญหากันมานานแล้ว เรื่องที่นายสมบูรณ์ที่อยู่ห้องชั้นล่าง
ชอบพาเพื่อนมากินเหล้า แล้วส่งเสียงดัง นี่ฮะทีนี้พอเขาไปห้าม
ไปบอกไปติไปเตือนก็ทะเลาะกัน เคยไปบอกเจ้าของหอพัก
เจ้าของห้องเจ้าของหอพักก็ให้มาเจรจากลายเกลี่ยกันไปแล้ว
แต่มันก็เหมือนเดิม มันก็เจอปัญหาแบบนี้แบบเจอแล้วเจออีกสุดท้ายมันก็ไม่จบปัญหา
ก่อนเกิดเหตุในวันนี้ เจอนายสมบูรณ์สมบูรณ์นี่เดินเข้ามาหาแล้วบอกเลยนะ
บอก เดี๋ยวจะไม่ได้เห็นหน้าลูกอีกแล้วนะอ่านี่ฮะเขาใช้ภาษาอย่างนี้เลยนะ
เขาบอกเขาอ้างว่าผู้ต้องหาเนี่ยบอกเขาบอกนี่เดี๋ยวมึงจะไม่ได้เห็นหน้าลูกอีกแล้วนะ
บอกเลยว่าจะไม่ได้เห็นหน้าลูกอีกแล้วนะ ยังไม่ทันขาดคำ
นายสมบูรณ์ก็ชักมีดขึ้นมาแล้วแทงใส่เลยฮะแทงใส่เสร็จปุ๊บก็วิ่งหลบหนีไปเลย
นี้ก็ไม่ได้อยู่ห้องเช่าเลย แม่ ความจริงเนาะ เสียงเบาๆกันหน่อยแล้วก็ หาทางอรุมอร่วยกันนี่กลายเป็นว่าเลื้อรังแล้วก็แทงกันเลย